วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของคณะรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้เข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีที่ผ่านมานะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จออกณพระที่นั่งอำพรสถานพระราชวังดุสิต
พระราชทานพระบรมราชวรกาสให้นายเศรษฐาทวีสิน
นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนำคณะรัฐมนตรีสามสิบสี่คน
ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
ได้เดินทางกลับมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ พร้อมกับมีการถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน
บริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล โดยนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยรองนายก
และคอรมอบางส่วนนั่งเก้าอี้แถวด้านหน้า
เช่นนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายสมศักดิ์เทพสุธินรองนายกรัฐมนตรี
นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
มีรัฐมนตรีบางส่วนที่ยืนอยู่ด้านหลังนะครับ
นายกรัฐมนตรีได้ยกมือสวัสดีทักทายสื่อมวลชนอย่างอารมณ์ดีนะครับ
ส่วนรัฐมนตรีแต่ละคนก็มีสีหน้ายิ้มแย้มสดใส

นะฮะแต่ว่าพี่เล็กวัฒนานานุ่วมนะครับก็ได้ทวิตเตอร์บอกเอาไว้แล้วนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่เก่าหรือใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ตัดด้วยผ้าลีนินนะฮะก็จะดูเป็นสีขาวที่ไม่ขาวเท่ากับผ้า
รูปแบบหนึ่งนะครับ จากนั้นคุณเศรษฐานะครับนายมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ก็ได้แถลงข่าวร่วมกันที่ห้องโถงกลางตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
นายกรัฐมนตรีระบุว่าจะน้อมนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาเป็นแนวทางปฏิบัติราชการนะครับพร้อมกับยืนยันว่าเป็นรัฐบาลของประชาชน
จะทำงานอย่างลืมความเหน็ดเหนื่อยทุกวันทุกนาทีเอาความต้องการของประชาชนมาเป็นที่ตั้ง
นอกจากนี้ยังขอให้เชื่อมั่นในรัฐมนตรีทุกคนที่จะทำงานร่วมกันโดยไม่แบ่งฝ่าย
ส่วนเรื่องเศรษฐกิจเดี๋ยวต้องขอคุยกับพักร่วมรัฐบาลก่อน
เพราะเป็นเรื่องสำคัญแต่ย้ำว่านโยบายอะไรทำได้ก่อนจะทำทันทีนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท กระผมและคณะรัฐมนตรี จะน้อมนำพระกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการต่อไป ผมขอยืนยัน
รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลของประชาชน
ท่านเองก็เพิ่งเจอกันวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ขอโอกาสพูดคุยกันก่อนนะครับ แล้วเพราะหลายๆท่านก็ยังมีมีข้อคิดดีๆ ก็เดี๋ยวอยากจะขอรับฟังก่อน ยังไม่เคยบอกนะครับแล้วร้อยวันนะครับ แต่พยายามทำให้ได้เร็วๆที่สุดนะครับ คิดว่าไม่เกินไตรมาสหนึ่งปีหน้าครับ ยังไงก็ทำครับ ใช่ครับเป็นการจ่ายงวดเดียวครับหนเดียวครับ คุณผู้ชมคะแต่ขอย้อนไปก่อนที่จะมีการ
เข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิญาณนะคะไปดูบรรยากาศกันก่อนค่ะ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีนัดรัฐมนตรีทุกท่านไปรวมตัวกัน
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกา
เพื่อถ่ายภาพติดบัตรประจำตัวรัฐมนตรี
หลังจากนั้นนั่งรถตู้ไปเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่พระที่นั่งอำพรสถานพร้อมกัน
รัฐมนตรีท่านแรกที่มาถึงธรรมเนียบรัฐบาล
ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านเสริมศักดิ์พงพาณิชย์นะคะ
นักข่าวบอกว่าท่านอายุมากที่สุด
ในบรรดาคณะรัฐมนตรีชุดนี้คือท่านอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
ตามมาด้วยคุณสุธินคังแสงนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
รวมไปถึงรัฐมนตรีท่านอื่นก็ทยอยเดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาล

นักข่าวบอกว่าบรรยากาศคึกคักนะคะ

หลายท่านก็เป็นรัฐมนตรีหน้าใหม่แกะกล่อง
อย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนางสาวพิมพัทราวิชัยกุล
แต่งหน้าทำผมสวยมาเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน
มาถึงธรรมเนียบรัฐบาลเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที
เลขสวยเลยค่ะและนี่ค่ะรถคันนี้
มันเลยกลายเป็นประเด็นของวันนี้นะคะ
ควักสตังค์ซื้อเองนะคะรถตู้คันนี้ค่ะ
ส่องทะเบียนรถกันใหญ่เลยนักข่าวที่
ธรรมเนียบก็จดทะเบียนรถไปซื้อลอตเตอรี่นะคะทะเบียนรถป้ายแดงนะคะถอถุงหกห้าศูนย์หกกรุงเทพค่ะ

แล้วก็ออกมาให้นักข่าวได้บันทึกภาพนะคะ
เห็นนักข่าวหลายท่านไปยืนหน้ารถของท่านนายกแล้วก็ถ่ายรูป
อยากจะได้เลขไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ
ทีนี้ค่ะทางรัฐมนตรีของทางพักภูมิใจไทย
คุณอนุทินนัดให้มารวมตัวกันที่ตึกบัญชาการหนึ่ง
ก่อนจะไปถ่ายรูปติดบัตรพร้อมกันที่อีกตึกหนึ่งนะคะ
คุณสุภามาศอิสระพักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ
อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
บอกว่าตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมาหลายวัน
ดีใจมากที่ได้ดูเรื่องของการศึกษา
ลูกยังเล็กนะคะห้าขวบกับเก้าเดือน
ก็อยากจะให้ลูกโตขึ้นมาในระบบการศึกษาที่ดีค่ะ
นักข่าวถามเพิ่มค่ะเอ๊ะชวนน้องเพลงชนธิดาอัศวเหมมาช่วยงานไหม
ท่านรัฐมนตรีสุภามาศบอกว่าตอนนี้น้องเพลงต้องดูแลงานแทนคุณพ่อ

มทสองค่ะก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ
คุณชาดาไทเศษ ไม่พูดอะไรนะคะ
ยกมือไหว้บกมือทักทายยิ้มให้นักข่าว
แล้วก็บอกสั้นค่ะแค่ว่าเดี๋ยวจะทำตามนโยบายของรัฐบาล

หลังจากเข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิญาณเป็นที่เรียบร้อย
รัฐมนตรีก็โชว์วิสัยทัศน์ในการทำงานกันทันทีเลยนะคะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าเป็นการเข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิญาณเป็นครั้งที่สองของตนเองนะคะ
หลวงทรงพระราชทานกำลังใจให้กับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทุกคน

จะมีการปรับโครงสร้างเพื่อให้สอดรับกับนโยบาย
อยากให้ใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ค่ะ

ยืนยันว่าเรื่องของการลดค่าไฟค่าน้ำมันลดแน่นอน

งบประมาณส่วนไหนมันจะคุ้มค่าที่สุด
หลังแถลงนโยบายครั้งแรกจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรก
คงจะมีมาตรการออกมาเลยทันทีค่ะ

ก็เพื่อความรวดเร็วอาจจะให้ใช้โครงสร้างเดิมไปก่อน
ซึ่งตอนนี้ ท่านนายกเองแล้วก็ทางกระทรวงพลังงาน

เบื้องต้นนี่จะอยู่ในรูปแบบเดิมหรือรูปแบบใหม่คะ รูปแบบในการช่วยเหลือประชา รูปแบบ

ดับแรกเพื่อให้เกิดความรวดเร็วก็ใช้โครงสร้างเดิมนี้ก่อน
เพียงแต่ว่าดูว่าในส่วนไหนที่สามารถ

นะครับเพราะว่าโครงสร้างราคาต่างๆเหล่านี้
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนไหนที่สามารถปรับลดได้มันก็ปรับลงไป
พอปรับลดราคาสุดท้ายที่ขายมันก็ลดลง ไปเองอยู่แล้ว